ผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยศพของน้อง
วัย สิบหก ปี หรือว่านายจักกริด
ชมรุ่งเนี่ยนะคะ ใช่ นี่แหละน้องบุ๊ก ชื่อเดียวกับผมเลยนะ

เกษรที่ตำบลระแหง

ธานีนะคะ บรรยากาศเนี่ยไป
ไปด้วยความโศกเศร้าทั้งแม่แล้วก็
ญาติพี่น้องร้องไห้นะคะทีนี้คุณแม่

ฟังคุณแม่วันเพ็ญสุนทรภาค

แล้วก็ต้องการขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วยนะคะ

เพราะว่าอะไรแม่บอกว่าแม่มีบัตรสามสิบบาท
แล้วก็ไปยื่นแสดงสิทธิ์จะรักษาลูกชาย
แต่พอโดนแบบนี้โดนปล่อยประละเลย
ลูกชาย เสียชีวิตเนี่ยแม่ ก็เลยกังวลไงครับ เออ

เพราะใช้สิทธิ์บัตร สามสิบ บาทก็เลยถูกปล่อยประละเลย
ไว้แบบนี้เหรอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้ดูหน่อยนะครับ
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวใครอีก

ไม่อยากให้ครอบครัวไหนสูญเสียแบบนี้อีกนะครับ
ก็เท่ากับว่าคุณแม่เนี่ยนะเขามีลูกสองคนคนโตผู้ชายคือน้องบุ๊ก
คนเล็กคือผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยเป็นไข้เลือดออกมาแล้ว
แล้วก็มาน้องบุ๊กเป็นแต่คราวนี้น้องบุ๊กเสียชีวิตค่ะ
แต่ทีนี้คุณยังมีหลานสาวอายุ สิบสาม ปีที่ตอนนี้เป็นไข้เลือดออกเหมือนกัน
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลาดหลุมแก้วด้วย
อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่สามธันวาคมแล้วค่ะ
แล้วทีนี้คุณแม่ก็เลยกลัวว่าหลานเนี่ยจะเป็นเหมือนกับลูกคุณแม่อีกหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังปฏิบัติตัวแบบนี้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเองก็ไปสอบถามจากทางโรงพยาบาล
ไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมถึง ให้คนไข้เนี่ยกลับบ้าน
ซึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่ยอมให้รายละเอียดนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกแค่ว่าผอโรงพยาบาลไปราชการ
จะต้องรอให้ผอกลับมาก่อน จึงจะสามารถให้รายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้
ส่วนทางด้านนางสาววันเพ็ญเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลระแหง
พร้อมกับคณะเนี่ยนะคะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจกับครอบครัวน้องบุ๊ก
แล้วก็สั่งการเลยที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ นี้แหละ คือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปฉีดพ่นฆ่ายุงลายครับ
ในเขตพื้นที่บริเวณบ้านของน้องบุ๊กที่หมู่สามตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ
ค่ะก็ต้องแสดงความ เสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียไปด้วยนะคะ ครับ